และจากเหตุการณ์ดินถล่มในอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะคะ

เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็พยายามเข้าไปสำรวจ

ชีวิตและทรัพย์สินเพิ่มเติมแบบไหนอย่างไรเนี่ยนะคะ
อกจากนี้ก็มีเรื่องของการเตรียมความพร้อม
เพราะว่าในพื้นที่ฝนก็ยังตกลงมาอยู่นะ

ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะเพราะว่ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

จุดนี้ที่ผมยืนอยู่คือจุดบริเวณที่
บ้านเรือนของประชาชนจำนวนกว่าสี่หลังนะครับ
ถูกดินโครนเนี่ยถล่มลงมาจากยอดเขา

สามารถจำได้แล้วนะครับว่าจุดที่ยืนเนี่ย
ตรงไหนคือบ้านเรือนของประชาชนกันแน่
แต่ว่าจุดที่ไม่ได้ถูก

ที่ยังคงมีผลกระทบ
แล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้นอยู่บริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับ

ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็ได้มีการเดินทางมาสำรวจพื้นที่ความเสียหาย

และก็ยังคงมีการประกาศเตือนว่าจุดนี้
ยังคงเป็นจุดที่มีความเสี่ยงภัยอย่างต่อเนื่องนะครับ

และอาจจะมีดินโคลนเนี่ยถล่มลงมา
สะสมเพิ่มมากขึ้นอีกก็เป็นได้ครับ

พลเอกอนุพงศ์เผาจินดานะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย

ประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
เพื่อสำรวจความเสียหายแล้วก็ฟื้นฟู
สภาพจิตใจครอบครัวผู้สูญเสีย

อบเงินเยียวยาแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต
ครอบครัวละ สองหมื่นห้าพัน บาท

การป้องกันเหตุภัยพิบัติในอนาคต

ชีวิตนะครับออกจากพื้นที่ตรงนี้

เนื่องจากมีความเสี่ยงนะครับที่ดินโครน

แต่ที่ดินแห่งใหม่นะครับจะสามารถให้ตั้งหลักปรักฐาน
อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับจะต้องมีการหารือ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

และผิดกฎหมายในอนาคตครับ

ทางเจ้าหน้าที่ของการตรวจสอบ
แล้วก็การเร่งดำเนินการช่วยเหลือ
หลังจากนี้นะครับก็จะมีการ

ให้กลับมาสู่สภาพเดิมให้รวดเร็วที่สุด

การป้องกันของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

ได้ประกาศเตือนพื้นที่อำเภอบ่อเกลือ

และอำเภอเฉลิมพระเกียรติเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยที่อาจจะเกิดเหตุดินโคลนถล่มเพิ่มเติมได้นะครับ
และให้ประชาชนในพื้นที่เฝ้าระวังภัย
และทางด้านของเจ้าหน้าที่ชุดเฝ้าระวังเนี่ย
ก็มีการตรวจมาตรการตรวจเข้มนะครับทั้งทางเข้าและทางออกของหมู่บ้าน
เพื่อป้องกันไม่ให้มีผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปเขตในหมู่บ้านได้
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุดินโคลนถล่มขึ้นมาซ้ำเติมและจะมีผู้เสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บในอนาคตครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมได้นำเรียนไปนะครับ
ก็คือว่าแนวทางหลังจากนี้ของทางพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาเนี่ย
ก็จะมีการหาที่อยู่แห่งใหม่ให้กับทางชาวบ้านที่อยู่ในเขตบ้านห้วยขาบนะครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยแนวทางการพักฟื้นชั่วคราวแล้วก็ที่จะมีการอาศัยอยู่เพื่อรอพื้นที่แห่งใหม่เนี่ย
ทางพลเอกอนุพงศ์ได้มีการกล่าวว่าอาจจะต้องให้มีการอยู่ที่วัดหรือว่าโรงเรียนบ้านสว่านะครับ
ที่เป็นจุดที่พวกเขาได้พักพิงอยู่ขนาดนี้
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่บ้านห้วยขาบในเขตอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน
ณัฐพงษ์เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ